ที่มีท่านสมาชิกหยิบยกขึ้นมา

ที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาในวันนี้ จะไม่ให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อลงมติอีก
โดยอ้างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ว่าเป็นญัตติที่ตกไปแล้ว
ห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
มาเสนออีกในสมัยประชุมนี้
ผมไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดกับข้อเสนอดังกล่าว
ซึ่งเป็นการตีความข้อบังคับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ท่านประธานครับ ผมมีความเห็นว่าการพยายามตีความกฎหมาย

ก่อให้เกิดปัญหากระทบต่อสาระสำคัญของรัฐมนูล
ในส่วนที่ว่าด้วยการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
พวกท่านเพียงแค่ไม่ต้องการให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก
ก็ถึงขนาดทำลายหลักการทุกหลักการที่มีในรัฐธรรมนูญลงเสีย
เผาบ้านเพื่อไล่หนู
ซึ่งทั้งหมดนี้ผมจะแจกแจงออกเป็นสี่เหตุผลด้วยกัน
เหตุผลข้อแรกที่จะตอกย้ำ ถึงการเสนอญัตติที่ไม่ถูกต้องนี้
คือกระบวนการพิจารณาที่เรากำลังดำเนินการนี้
มันมีคำสองคำท่านประธาน
คำสองคำที่ว่าคำแรกคือการเสนอชื่อบุคคล
คำสองคำนี้มีความหมายคนละเรื่องครับ
ไม่อาจจะเอามาปนกันได้เลย
เพราะการเสนอชื่อบุคคล เป็นการเสนอเพื่อขอความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งในทางการเมือง การพิจารณาตัวบุคคลนั้นมันมีปัจจัยหลายอย่าง
ที่จะต้องมาพิจารณาประกอบกัน
ดังนั้นโดยทั่วไปหากเป็นกรณีที่มีความมุ่งหมาย
จะไม่ให้มีการเสนอบุคคลซ้ำ
ก็จะต้องมีการบรรยัติกฎหมายเอาไว้อย่างชัดแจ้ง

กรณีการสัญหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
ที่มีการกำหนดเอาไว้อย่างชัดแจ้งในมาตรา สิบสอง วรรคเก้า
ว่าผู้ที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภา
จะเข้ารับการสัญหาหรือคัดเลือกครั้งใหม่นี้ไม่ได้
หรือแม้แต่ในการสัญหากรกต.
ก็จะมีบทบัญญัติทำนองเดียวกัน

ก็จะพบว่าไม่มีบทบัญญัติใดที่ได้กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน
ว่าห้ามเสนอซ้ำอีกตามข้างต้นที่ผมได้กล่าวมา
การหยิบยกเอาข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด มาโต้แย้งว่าการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการเสนอญัตติซ้ำ
ไม่สามารถกระทำได้ตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด จึงเป็นการพิจารณาเป็นการตีความกฎหมายที่ไม่ถูกต้อง
เป็นสสกันมีกี่สมัยแล้วฮะ
ขอโทษเถอะฮะ กฎหมายสูงสุดท่านไม่เข้าใจหรืออย่างไร
ข้อสองท่านประธาน หลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญสำนึกกันบ้าง ที่มาอยู่กันตรงนี้เพราะเรามีรัฐธรรมนูญ
หลักการนี้เป็นหลักการ ที่ยืนยันว่าไม่มีกฎหมายใด ที่สามารถโต้แย้งรัฐธรรมนูญ
จะขัดหรือแย้งต่อรัฐมนูล

ซึ่งเมื่อไปดูตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ในมาตรา หลักคือมาตราหนึ่งร้อย
ก็ระบุไว้ว่าการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ให้เลือกจากแคนดิเดตผู้ซึ่งอยู่ในรายชื่อที่พรรคการเมืองเขาได้แจ้งเอาไว้
ซึ่งการแจ้งรายชื่อที่ว่านั้น
ก็เป็นไปตามรัฐมนูลมาตรา แปดสิบแปด ท่านประธาน
ที่ให้พักการเมืองส่งชื่อบุคคลที่เขาอยากส่งเข้าชิงตำแหน่งนายก
ตั้งแต่ตอนที่สมัครรับเลือกตั้ง
ไม่มีตรงไหนเลยที่ระบุว่าแคนดิเดตคนหนึ่ง
ถ้าถูกเสนอชื่อมาลงมติไม่ผ่านห้ามเสนอซ้ำอีก
ดังนั้นการอ้างเอากฎหมายระดับข้อบังคับการประชุม
ซึ่งมีศักดิ์ที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
แล้วมาใช้บังคับขัดกับรัฐมนูลเนี่ย
ฟังให้ชัด ผมไม่ได้กำลังบอกว่าข้อบังคับข้อนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ข้อบังคับข้อนี้ผมเชื่อว่ามันสอดคล้องกับรัฐมนูล
แต่ความมุ่งหมายที่ประสงค์ร้ายต้องการตีความข้อบังคับนี้ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เพียงเพราะต้องการเตะขัดขาพิธาลิ้มเจริญรัตน์

อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ว่าการลงมติเลือกนายก
ไม่ใช่ว่าจะเลือกใครก็ได้ทั้งนั้น
แต่จะต้องเลือกจากแคนดิเดตผู้ซึ่งอยู่ในรายชื่อ
ที่พักการเมืองแจ้งไว้ตามรัฐมนูลมาตรา
เฉพาะจากพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกเป็นสสไม่น้อยกว่า
ร้อยละห้าของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
เมื่อเลือกตั้งแล้ว พรรคใดได้สสเข้ามาถึงร้อยละห้า
บุคคลในรายชื่อที่พักนั้นๆส่งมาก็ย่อมเป็นแคนดิเดตนายก
ที่ซึ่งสสสามารถเสนอชื่อเพื่อลงมติได้เสมอ

เมื่อมีการเสนอชื่อแคนดิเดตคนใดคนหนึ่งเพื่อลงมติ
เขาอาจได้รับความเห็นชอบจนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้
อาจได้คะแนนเสียงไม่มากพอที่จะผ่านเกณฑ์
ทำให้ต้องมีการลงมติใหม่
ในรอบถัดไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน
แต่เพียงการที่เขาคนนั้นไม่ได้รับความเห็นชอบ
จากสภาในการลงมติครั้งนั้น
เขาสูญเสียสถานะของการเป็นแคนดิเดตนายก
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด ไปเลยอย่างนั้นเหรือครับ
คำตอบมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย
ไม่มีตรงไหนเลยในรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้อย่างนั้น
และในเมื่อรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้บัญญัติเอาไว้

เพื่อให้เป็นโทษกับสถานะของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งรัฐมนูลรับรองเอาไว้
ซึ่งเกี่ยวพันกับองค์กรตามรัฐมนูลได้แก่นายกรัฐมนตรี
พวกท่านทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดครับ

การตีความข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ให้มีผลเป็นการห้ามมิให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่ได้รับเสียงไม่เพียงพอในการลงมติครั้งหนึ่ง
จะไม่สามารถถูกเสนอชื่อเพื่อลงมติในครั้งถัดไปได้อีก
เท่ากับว่าหลังจากการลงมติครั้งแรก
บุคคลนั้นได้สูญเสียสถานะแคนดิเดต
ตามรัฐธรรมนูลไปโดยปริยาย
จึงเป็นการตีความข้อบังคับโดยขัดต่อกฎหมายสูงสุดของประเทศนี้
ประการที่สี่เหตุผลข้อสุดท้าย
ถ้าเราลองไปพิจารณา มาตราสองเจ็ดสองวรรคสองบ้าง
เรื่องการปลดล็อก ให้เลือกนายกคนนอกได้
เมื่อไม่สามารถเลือกแคนดิเดตจากรายชื่อที่พรรคการเมืองส่งมาได้แล้ว
แต่ในมาตราและวักดังกล่าว
ก็ระบุไว้ด้วยว่าหลังจากการปลดล็อก
จะยังเสนอชื่อแคนดิเดตตามรายชื่อของพรรคการเมืองอีก

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่แสดงให้เห็นว่า
ในรัฐธรรมนูญเองก็ยังรับรองการเสนอชื่อแคนดิเดตซ้ำ ได้
โดยไม่สนใจว่าแคนดิเดตคนนั้นจะเคยหรือไม่เคยได้รับความไว้วางใจ
ความเห็นชอบจากสภามาก่อนหรือไม่

และไม่ใช่แค่เท่านั้นท่านประธานครับ
การลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้มีแค่มิติของกระบวนการทางกฎหมายเท่านั้น
แต่ที่สำคัญ มันคือกระบวนการประชาธิปไตย
เพราะในการเมืองระบบรัฐสภา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือกลไก สำคัญ
ในการถือเอาเสียงของประชาชนที่ได้เปล่งออกมา ผ่านการเลือกตั้ง
นำไปจัดตั้งรัฐบาลที่สอดคล้องกับเจตจำนงของประชาชนให้ได้อย่างดีที่สุด

ในทางการเมืองมันไม่เคยเป็นเรื่องง่าย
มันต้องพูดคุยมันต้องเจรจา
เพื่อหาหนทางหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชน
และหลายครั้ง เมื่อมันเป็นแบบนี้การจัดตั้งรัฐบาล
บ่อยครั้งมันจึงไม่สามารถทำได้
นี่คือเรื่องละเอียดอ่อน ที่ต้องอาศัยการพูดคุยทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
และก็มีมักจะมีอุบัติเหตุระหว่างทาง
ให้คอยแก้ไขสม่ำเสมอเช่นเดียวกัน
บางครั้งเสนอชื่อเข้าไปลงไปลงมติแล้ว

ก็ไม่ใช่จะสรุปได้แล้วว่าจะไม่มีทางรวมเสียงครบได้อีก
ในการลงมติเลือกนายกในครั้งต่อไป
การลงมติเลือกนายก จึงควรเป็นพื้นที่ แห่งโอกาส
ที่ให้สภาผู้แทนราษฎร ได้เลือกได้รอง
ได้พยายามหาทางในการตอบสนองต่อเจตจำนงของประชาชน

ของการมาสัญหาโวหารใดๆ

เพื่อตัดสิทธิ์คนที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชน

ควรจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่เราจะออกจากการเมือง
ที่เกิดขึ้นย่ำอยู่กับที่ผ่านการรัฐประหารตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด

ผมขอย้ำเตือนกับทุกท่านในที่นี้ผ่านท่านประธาน
ว่าเวลาที่เราคิดถึงประเด็นการตีความข้อบังคับเนี่ย

อย่าแค่คิดกับเรื่องเฉพาะหน้า
อย่าคิดแค่ว่านี่คือการแก้ปัญหาของตัวเองต่อกรณีแคนดิเดตนายกที่ชื่อว่าพิธา
แต่ควรจะมองให้เห็นภาพกว้าง
คิดถึงกรณีอื่น
ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการตีความข้อบังคับนี้ด้วย

ซึ่งผมอยากฝากท่านประธานไปถึงเพื่อนสสเป็นพิเศษ
คือขอให้คิดเผื่อไปถึงอนาคตข้างหน้า
ในวันที่บทเฉพาะการมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง สิ้นสุดลงแล้ว
กลับไปใช้การลงมติเลือกนายก
โดยสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นอีกครั้ง
การจะปลดล็อกนายกคนนอกก็ทำไม่ได้แล้ว
จริงอยู่ที่การประชุมสอสอกับการประชุมร่วมของรัฐสภา
จะใช้ข้อบังคับคนละอย่างกัน
แต่เนื้อหาแบบข้อ
ที่อยู่ในข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา
ก็เหมือนกับข้อบังคับการประชุมของสสเช่นเดียวกัน

ว่าบรรทัดฐานที่แปลกประหลาดที่พวกท่านได้ร่วมสร้างในวันนี้

มันจะกลับมาสร้างความยากลำบาก
ให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ในการเสนอบุคคลอื่น

ที่จะสร้างความยุ่งยากและเสียหาย
ให้กับสถาบันต่างของบ้านเมือง
พึงสังวรและระมัดระวังให้ดี
สุดท้ายนี้ผมสรุปแบบนี้ท่านประธานครับ
การพยายามตีความข้อบังคับ
เพื่อตัดสิทธิ์แคนดิเดตนายก

เพื่อลงมติรอบที่สองได้นั้น
เห็นได้ว่ามีข้อปัญหาที่ขัด
แย้งต่อรัฐมนูล
ขัดต่อคันลองประชาธิปไตย

ไม่อาจเห็นด้วยกับการตีความแบบนี้ได้
และสุดท้ายฝากเอาไว้ให้คิด
พวกท่านทั้งหลาย
พวกท่านหวาดกลัวยุคสมัยใหม่

ขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับขอบคุณครับต่อ